ไปลดองศาความร้อนของเกมคู่นี้กันหน่อย

นาทีมีเฮวันนี้ มีช็อตขำๆ ก่อนทำศึกแห่งศักดิ์ศรี
ในการแข่งขันฟุตบอลชิงถ้วยพระราชทานประเภทก

เริ่มที่ทีมกิเลนผยองเมืองทองยูไนเต็ด
ที่จับคู่กลางสุดฮอต
มิดฟิลด์ล้านวิว สารัชอยู่เย็น
กับเมสซี่เจชนาทิพย์สงกระสิน
มาเรียกเสียงกรี๊ดด้วยท่าทางแบบนี้
ส่วนฝั่งแชมป์ซ้อกราวบุรีรัมย์ยูไนเต็ด
ส่งกองหลังจอมโหดอันเดสตูนเยส
โชว์สเต็ปเดาะเดาะบาสซะอย่างนั้น
โอ้โห จะหันไปเอาดีด้านนี้แล้วเหรอพี่
และนี่คือหนึ่งนาทีมีเฮ

รวมทั้งคีย์แมนที่น่าสนใจของทั้งสองทีมนะครับ
ผ่านทางเทคโนโลยีที่ทันสมัย